ไปดูความคืบหน้าคดีนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับคดีที่มีคนร้ายฆ่าโหดนะฮะฆ่าแล้วก็เผาศพของสองสามีภรรยานะครับ
ภรรยาเนี่ยชื่อนางประเสริฐ อายุแปดสิบสามแล้วนะฮะสามีชื่อนายสำเริงอายุหกสิบ
เป็นเจ้าของอู่ซ่อมท่อน้ำนะฮะอยู่ที่บ้านทุ่งสารตะบนพรมพิรามอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
คนร้ายก็อุ้มร่างของทั้งคู่ไปยัดในอ่างอาบน้ำ
หลังจากที่ฆ่าแล้วเนี่ยนะใช้ก้อนถ่านเป็นเชื้อเพลิงราดน้ำมันจุดไฟเผาอย่างโหดเยี่ยม
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยมีลูกจ้างของสองสามีภรรยาเนี่ยหายไปคนหนึ่ง

แต่ว่าฝั่งภรรยาฝั่งผู้หญิงที่เสียชีวิตที่อายุแปดสิบสามเนี่ยเขาชื่อนางประเสริฐ
ผู้ต้องหาเนี่ยชื่อนายประเสริฐ อายุหกสิบเอ็ดนะฮะ หลังจากก่อเหตุฆ่าแล้วก็เผาเขาแล้ว
ไม่ได้หนีไปไหนอืมขึ้นต้นไม้ใหญ่อยู่แถวบ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะจนชาวบ้านแถวนั้นต้องพูดขึ้นมาลอยว่าหลบอยู่บนต้นไม้ระวังพึ่งนะ
ก็เลยขยับตัวต้นไม้สั่นตำรวจแงนขึ้นไปดูอ้าวอยู่บนต้นไม้
ไม่รู้ชาวบ้านอาจจะลองพูดเล่นเล่นหรือเปล่า ปรากฏว่าขยับจริง
จับผู้ต้องหาได้นะฮะแล้ววันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาชื่อนายประเสริฐนามสกุลบัวไพรจิตอายุหกสิบเอ็ดปี
ก่อเหตุฆ่าและเผาสองสามีภรรยา ซึ่งผู้ตายเนี่ยฝ่ายภรรยาชื่อนางประเสริฐพันสง่าอายุแปดสิบ
สามีชื่อนายสำเริงแก้วปานอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
ก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนก็อยู่แถวบ้านนะฮะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
หลังจากจับได้ชาวบ้านรู้ข่าวว่าทำแผนโอ้โหมามุงดูกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่า โอ้โหหลายสิบปีแล้วแถวนี้ไม่เคยมีคดีแบบนี้
ก่อคดีแบบนี้โอ้โหทำให้ ชื่อเสียงของพื้นที่เขาเสียหายหมดนะฮะ
แล้วชาวบ้านก็หวาดภาวะกันไปหมด
นายประเสริฐนะครับยอมรับสารภาพว่าแบบนี้ครับ
บอกว่ารู้จักคุ้นเคยกับ สามีของนางประเสริฐนะ
ที่ชื่อนายสำเริงเป็นอย่างดีเพราะเคยนั่งรถไฟมาหากันอยู่บ่อยครั้ง
จากนั้นสักช่วงเดือนก่อนเนี่ย นายประเสริฐผู้ ต้องหาเดินทางกลับบ้านไปที่อุดรธานีนะ ตีตีเหรอ
จะเดินทางกลับบ้านแต่ไม่มีเงิน ก็เลยมาหา นางประเสริฐที่เป็นผู้ตาย นะ อืม
ที่เป็นภรรยาของนายสำเริงเนี่ยที่บ้านพักที่เกิดเหตุนี่แหละจะขอเงินกลับบ้าน
แต่นางประเสริฐและนายสำเริง ได้ให้ทำงานเพื่อแลกกับเงิน
จนทำงานไปได้เดือนกว่า เขาบอกว่าเขาต้องกลับไปที่อุดรธานี
เพราะว่าเขาต้องไปเอายาเกี่ยวกับอาการทางสมองทางจิตประสาท
อันนี้เนี่ยมูลเหตุสำคัญเลย เขามีอาการทางจิตประสาทอยู่ ใช่
ก่อนที่เขาจะกลับมาที่ร้านที่เกิดเหตุนะ
ทำงานไปเดือนกว่าแล้วนะจะต้องมาเอาเงินจะกลับบ้านที่อุดร
จากนั้นคืนเกิดเหตุผู้ต้องหาอ้างว่าแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวทำเป็นกราฟิกนะฮะจำลองเหตุการณ์
ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าคืนเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์อยู่กับนายสำเริง
แล้วก็ทวงถามเงินค่าจ้างอะเพราะว่าที่ทำงานไปเดือนกว่าเนี่ย
ต้องได้ค่าจ้างที่ค้างอยู่สองพันห้าร้อยบาท
แต่กลับถูกนายสำเริงด่าทอจนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับ ช่วงเวลาประมาณตีสามนะครับ
ของคืนวันเกิดเหตุนะฮะเมื่อคืนก่อน
ผู้ต้องหาบอกว่า นายสำเริงเนี่ยเดินผ่าน
เห็นนายประเสริฐนอนอยู่มาตีซ้ำอีก

นายประเสริฐก็เลยเดินหนี แต่นายสำเริงยังไม่หยุด
พยายามจะเข้ามาตีอีก ผู้ต้องหาบอกว่าโกรธมาก
ตอนนั้นโกรธแค้นหนักมากก็เลยใช้ค้อนปอนที่วางอยู่ในอู่นั่นแหละ
หยิบมาแล้วตีศีรษะนายสำเริงจนล้มลงไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตีซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นายสำเริงก็เสียชีวิตคาที่
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยภรรยาของนายสำเริงที่ชื่อนางประเสริฐได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องนั่งรถเข็นนะนั่งวิวแชร์
ก็นั่งรถเข็นออกมาดูพบว่านายสำเริงถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็เลยด่าทอผู้ต้องหาอย่างรุนแรงผู้ต้องหาก็เลยใช้ค้อนปอนอันเดียวกันนั่นแหละ
เข้าไปตีนางประเสริฐจนเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง แล้วก็ลากร่างของทั้งสองคน
เข้าไปในห้องใช้ผ้าห่มมาคลุมซับเลือดนะแล้วก็เดินวนดูลาดเหลาอยู่ตลอดทั้งคืน
พอรุ่งเช้าประมาณหกโมงเช้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อถ่านมาสิบถุง
แล้วกลับมาบ้านที่เกิดเหตุ ก่อนจะลากร่างของนายสำเริงเข้าไปในห้องน้ำ
โดยมีถ่านกับฟืนเป็นเชื้อเพลิงอยู่ด้านล่างเนี่ยนะเอาไปใส่ไว้ในอ่างที่ห้องน้ำ
แล้วก็ ลากร่าง ของนางประเสริฐตามมา เอาทั้งคู่ไปรวมกันไว้แล้วก็จุดไฟเผาทันทีเลย
ซึ่งผู้ต้องหา บอกกับ ผู้สื่อข่าวของเราที่ลง พื้นที่ไปเนี่ยนะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยนะขอโทษ
ระหว่างที่ถูกคุมตัวมาทำแผนบอกว่าอยากขอโทษผู้ตายทั้งสองคนที่ทำลงไป
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำไปเพราะความโกรธแค้นและความน้อยใจ
ตัวเองมาช่วยทำงานนะจะทำดีแค่ไหนทำงานหนักขนาดไหนไม่เคยได้ดี
นำซ้ำยังถูกด่าทอแล้วก็มาถูกทำร้ายอีก
ขอโทษครับ ว่ายังไงบ้างฮะ คือเขาเขาค้างเงินอะไรตามาก่อนครับ ค่าแรงงานครับ ครับ ค่าแรงงาน แล้วทำไมแล้วทำไมตาถึงได้ไปตี ตัวของตาเลออะไรเขาขนาดนั้นนะฮะ ผัว เขาไม่พอใจ ทำอะไรก็ไม่พอใจทำดีก็ว่าไม่ดี ครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนายประเสริฐผู้ต้องหาไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
แต่ปีนขึ้นไปบนต้นไม้คือหลังบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่อยู่
ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อหลบเจ้าหน้าที่หลบอยู่ตั้งแต่บ่ายอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันค้นหานะคะ
ก็ค้นหารอบพื้นที่หาอยู่สามชั่วโมงก็ไม่เจอ
ชาวบ้านไม่รู้ว่าเห็นหรือพูดขึ้นมาลอยแบบไม่รู้
คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมานะ
เออถ้าใครขึ้นไปหลบบนต้นไม้ก็ระวังพึ่งนะ
ผู้ต้องหาได้ยินอยู่บนต้นไม้จริง
ขยับตัวคงจะกลัวพึ่ง แต่ลืมไปตำรวจรออยู่ข้างล่าง
อ้าวเห็นผู้ต้องหาไปหลบอยู่บนต้นไม้นะคะ

เนี่ยก็เอาตัวลงมาดำเนินคดีค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ติดกับบ้านที่เกิดเหตุ
ก็คือบ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณตี๓
ได้ยินเสียงผู้ชายร้องโอ๊ยโอ๊ยเหมือนแบบร้องแบบทรมานนะคะ
ก็เลยผิดสังเกตออกมายืนดูตอนนั้นมันมืดอะนะคะ
แต่ว่าเขาเห็นเหมือนกับไฟที่ติดอยู่ที่ศีรษะ
เห็นเหมือนกับมีคนกำลังทุบตีใครสักคนอยู่
แล้วเสียงร้องก็เงียบไป
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไร
ปกติก็ไม่ค่อยได้สูงสิงกับสองสามีพระยาคู่นี้
เพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าสองสามีพระยาคู่นี้ก็ปากร้าย

รุ่งเช้าเพื่อนบ้านคนนี้ก็เลยไปบอกลูกของนางประเสริฐ
ว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนร้องเห็นเหมือนคนทุบใครสักคนเนี่ย

นางประเสริฐกับสามีถูกทุบแล้วก็ถูกเผาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พอเรามาสะดุ้งตื่นเพราะเสียงร้องแบบเจ็บปวด
สองครั้งโอ๊ยโอ๊ยเสียงผู้ชายนะ

พอเราลุกลงมาเราได้ยินเสียงทางนี้เราก็ไปมอง
ตอนแรกยังไม่กล้าเปิดไฟเรากลัวเขามองไม่เห็น
เขาเห็นแต่ตาคนตาคนที่มาอยู่บ้านกับเขาทุบ
ไม่รู้เอาอะไรทุบนะเพราะเขาไม่ได้เปิดไฟ
เขามีแต่ไฟที่อยู่บนหัวเขาน่ะ

แต่ไม่ได้ทุบกับพื้นนะทุบไม่รู้โดนอะไร
ตุ๊บตุ๊บแล้วเขาก็กลับเดินไปเดินมา

แต่เท่าที่พี่เห็นนะคือพี่ก็ไม่ได้รู้ต่อเนื่องนะ
แต่เท่าที่ได้ยินพี่ไปมองเขาก็มาทุบ

แล้วเขาก็ไปแล้วพี่ก็พอนาน
ตั้งแต่ตีสามครึ่งเนาะพี่ก็เลยเข้าไปดูโทรทัศน์
ไปเปิดโทรทัศน์ดูพี่ก็นอนดูสักพักหนึ่ง
ออกมามองเขาก็ยังเดินทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย

มันจะสว่างพี่จะขับรถไปตลาด

เขาคนเดียวถ้าสมมุติว่ามีศพเขาคงเอาไปไม่ไหว
ก็คิดว่าโอ้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้น

มองไปก็เห็นเขาเอากระถางน้ำมาสาด
เราคิดว่าเขาทำความสะอาดบ้านปกติ แล้วเขาก็ไปรดน้ำต้นไม้อะไรปกติเฉยๆทีนี้เราก็คือมันผิดสังเกตที่ว่าเสียงเจ้าของบ้านไม่เห็นมีธรรมดาเขาจะลุก
ก่อนเราทุกวันเขาจะมากวาดหน้าบ้านคือคนที่นี่
เขาจะนั่งรถเข็นผัวเขาก็จะขับรถคันเก่าเก่าเขาที่นี่เรายังไม่เห็นตื่นเราเราจะไปนาเราก็เลยไปบอกลูกเขาว่าหนูได้ยินอย่างนี้นะเราเล่าเหตุการณ์ให้ลูกเขา
ส่วนลูกสาวของนางประเสริฐผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แม่มากแม่อายุมากแล้วอายุแปดสิบสามแล้วอะค่ะแต่กลับต้องมาจบชีวิต
ด้วยความทรมานแบบนี้ลูกสาวบอกว่าพอได้ยินว่าแม่เสียชีวิต
เนี่ยนะคะตัวเองเนี่ยซุดแทบลุกไม่ไหวเลยไม่นึกว่าแม่จะ
ต้องมาพบเจอกับความโหดร้ายแบบนี้ ระหว่างที่ตำรวจควบ
คุมตัวนายประเสริฐผู้ต้องหาไปทำแผน ลูกสาวของผู้เสีย
ชีวิตบอกว่าอยากจะถามจริงๆอยากจะถามว่าตอนนั้นคิดอะไร
อยู่ ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนั้นตำรวจก็อธิบายให้กับลูก
สาวของผู้เสียชีวิตฟังถึงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
ไม่เคยเห็นหน้าเลย จ้ะเพราะว่าเขาเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่
เคยเห็น อืมเคยรับรู้ว่าตาเสิร์ชเนี่ยมาทำงานในบ้าน ตกใจไหมแม่ว่า ไม่เคยไม่เคย เออก็ก็คือลุกไม่ไหวอะ ได้รับโทรศัพท์ ว่ายังไงบ้าง ว่า

แกก็อายุมากแล้ว

ไม่นึกว่าจะถูกฆ่าตายแบบนี้
ถ้าเป็นโรคนี้แล้วก็พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
เพราะว่าเขาก็ไม่รับรู้อะไร
ถึงพูดไปมันก็จะถ้าปล่อยไปอีก
เขาก็จะไปฆ่าคนอื่นแบบนี้อีก
เวลาทำเขาคิดยังไง

ถ้าถามเขาคิดยังไง

จะทำก็คือเกิดจากที่ว่าตะเริงตีเขา
แล้วเขาก็เลยตีคืน

มันก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ

ผู้ต้องหามันก็กล่าวอ้างได้ต่างนานานะครับ

ลูกสาวของผู้ตายอยากจะวอนตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายประเสริฐผู้ต้องหาอย่างถึงที่สุด
เพราะว่าถ้าจับไปแล้วแล้วถูกปล่อยออกมาอีกเนี่ย
ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะกลับมาก่อคดีซ้ำอีกนะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกัน
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรของนายประเสริฐผู้ต้องหานะครับ
พบว่าเคยถูกจับกลุ่มในคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาแล้ว
มีคดีรักทรัพย์ที่บ้านเกิดที่อุดรธานีอีกที่ว่าจะกลับไปเอายาค่ะ
แล้วทีนี้พอตรวจสอบไปพบว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวท
รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุดรธานีนะฮะ อ่า
คือก็เพิ่งไปรับยามาเมื่อไม่นานมานี้นะ แล้วก็กลับมาแล้วก็มาก่อคดีเนี่ยนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็อำพลางซ่อนเร้นศพนะครับ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่ะ
ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แล้วก็ตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายเพิ่มเติมด้วย นะคะ ครับ